มาดูเรื่องนี้แปลกมากเลยค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปูนลำพูนนะคะ
น้องผู้หญิงอายุสิบสี่ปีค่ะสุดท้ายแล้วน้องทนไม่ไหว
หนีออกจากบ้านถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
น้องบอกว่ามีผู้ชายและผู้หญิงซึ่งไม่ใช่พ่อและแม่ของเธอเลยนะคะ
บอกก่อนพื้นเพน้องเป็นคนจังหวัดสุราชธานี
ผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้ เอาเธอมาจากสุราช
แล้วพามาเลี้ยงที่ บ้านที่จังหวัดลำพูน

พ่อเลี้ยงด้วยแม่เลี้ยงด้วยนึกออกไหมคะ
ไม่มีใครเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอเลย
เธอโดนเอามาเลี้ยงคือตอนแรกเนี่ย
ข่าวนี้จะบอกว่าต้นร้ายปลายดีก็ได้นะคะ
ต้นดีปลายร้ายเพราะว่าตอนแรกที่เอามาเลี้ยงเนี่ย
โอ้โหส่งให้เธอเรียนโรงเรียนเอกชนอย่างดีเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วให้เธอออกจากโรงเรียน
แค่ปสี่เท่านั้นหลังจากนั้นก็ให้ทำงาน

และที่สำคัญน้องบอกว่าไม่เคยรู้
พ่อกับแม่เลี้ยงเนี่ยชื่อจริงอะไร
ทำงานอะไรไม่เคยรู้เลย

สุดท้ายน้องไปเกาะรั้ว
รั้วของหมู่บ้านโอ้บ้านหรูด้วยนะคะ
ไปเกาะรั้วบอกหนาวหิวข้าว
เกาะรั้วขอความช่วยเหลือพี่กู้ภัยนะคะ

นำผ้าพร้อมกับข้าวมาให้น้องกิน

เพราะว่าน้องมีเงินติดตัวแค่สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
จากนั้นนี่ค่ะตำรวจสพเมืองลำพูนนะคะ
ก็มาพร้อมกับบ้านพักเด็ก
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวของจังหวัดลำพูน
มาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นามสมมุติว่าน้องน้ำฟ้าแล้วกันนะคะ
หลังจากที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กเนี่ย
ไปช่วยน้องออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวแล้ว
คือน้องเล่าบอกว่าน้องเนี่ยเกิดที่จังหวัดสุราชธานี
แต่น้องถูกเก็บมาเลี้ยงมาเลี้ยงที่จังหวัดลำพูน
อาศัยอยู่กับผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้
ที่เธอเรียกว่าพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงเนี่ยนะคะ
พร้อมกับลูกสาวของพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงอีกหนึ่งคน

ถูกเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กจนกระทั่งอายุสิบสี่ปีแล้วอะ
ไม่เคยรู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงของพ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยงเลย
พ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยงอันนี้น้องบอกนะคะ
ส่งเสียให้น้องเรียนโรงเรียนเอกชนใกล้บ้านแห่งหนึ่ง
หลังจบปสี่ ปสี่อายุเท่าไหร่คะ?
หลังจบปสี่ พ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยงก็ให้เธอออกจากโรงเรียน

รับจ้างทำงานบ้านเป็นลูกจ้างขายของในตลาด
ในบางครั้งด้วยเธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ
นอกจากจะอยู่ในหมู่บ้านแล้วเดินไปซื้อของที่ร้านค้าหน้าปากซอยของหมู่บ้าน
น้องเล่าต่อบอกว่าน้องไม่ทราบว่าพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงเนี่ย
ทำมาหากินอะไรคือไม่รู้ว่าประกอบอาชีพอะไรนะคะ
แต่จะแต่งตัวออกจากบ้านไปทุกวัน
แล้วจะกลับมาตอนดึกของเกือบทุกวัน
พอมาถึงมักจะคือพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยก็จะดีกับน้องนะคะแต่ตอนหลังเนี่ยเริ่มดุด่าว่ากล่าว
หนักข้อเข้าคือถึงขั้นทุบตีทำร้ายร่างกาย
แล้วบ่อยครั้งด้วยระยะหลังนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานบ้านบกพร่อง
เช่นล้างจานไม่สะอาดบ้างลืมล้างจานบ้างลืมกวาดบ้านบ้าง
ล่าสุดเอาเคสล่าสุดเลยเอากรณีล่าสุด
เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คราวนี้น้องบอกว่าถูกแม่เลี้ยงทุบตี
วิธีการคือใช้มือฟาดไปที่ลำตัวอย่างแรง
จนน้องทนความเจ็บปวดไม่ไหวค่ะ
ก็เลยคิดแล้วเริ่มคิดแล้วว่าจะหลบหนีออกจากบ้าน
หนีออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือนะคะ

ตะโกนขอความช่วยเหลือจากพี่เจ้าหน้าที่นะคะ
ทีนี้หลังจากที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก

เดี๋ยวจะเอาตัวน้องไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
แล้วไปสอบถามที่มาที่ไปของเรื่อง

จะต้องเรียกพ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยงมาสอบปากคำ

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องฟังความสองฝ่ายนะคะ ครับ